ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้
กลุ่มคนร้ายก็ยังฉวยโอกาสที่จะก่อเหตุอยู่ตลอด
ค่ะนะครับวันนี้ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกากว่ากว่าเนี่ย
มีคนร้ายลอบวางระเบิดที่ริมถนนสายสี่ศูนย์เก้านาประดูยะลา
เหตุการณ์ในครั้งนี้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บไปสี่นาย

แล้วพอก่อเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ต้องยิงสกัดคนร้ายนะ
ไปดูวินาทีเป็นวินาทีตายที่เกิดขึ้นครับ
เตรียมพร้อมเขากำลังเตรียมพร้อม
สิงยิงยิงกดดันไปข้างบนด้วยเดี๋ยวโดนพวกตัวเองนะยิงสูงนะยิงสูง
ก่อเหตุวางระเบิดอะไรแล้วเนี่ยมักจะมีอะไรมาตามมาต่อ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมสถานการณ์อย่างครั้งนี้ก็ต้องยิงสกัดกัน
เพื่อให้คนร้ายเนี่ยหนีไปก่อนจะเข้าเคลียร์พื้นที่

เจ้าหน้าที่ที่อยู่ชายแดนใต้นะครับท่านผู้ชมครับ ชุดสืบสวนสพนาประ
วันนี้ต้องใช้การยิงกดดันคนร้ายที่อาจจะ
ดักซุ่มโจมตีอยู่ที่ป่าข้างทางนะครับ
จักรยานยนต์บอมไปจอดไว้หน้าโรงไม้ยางพารา
ริมถนนสายโคกโพยาลาในพื้นที่บ้านเกาะตาหมู่สาม
ตำบลทุ่งพลาอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
คนร้ายกดชนวนระเบิดนะครับขณะที่ชุดสืบสวนของสพนาประดู่
ขับรถกระบะกับจักรยานยนต์ผ่านจุดนี้
แรงระเบิดทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บสี่นาย
ชาวบ้านบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนนะครับ

มีคนหนึ่งที่ถึงขั้นสาหัสก็คือจ่าสิบตำรวจจตุพรอัครวิบูลย์
อายุสี่สิบเอ็ดปีถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ลำตัวอาการสาหัส ค่ะ
ส่วนชาวบ้านที่ถูกลุกหลงไปด้วยบาดเจ็บที่ขานะฮะ
ชื่อว่านางลีเมาะโตเตะอายุหกสิบห้าปีนะครับ
ทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
พลตรีปิยพงศ์วงจันทร์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี
พร้อมกับพลตำรวจรีปิยวัตรเฉลิมศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี
และชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากสพนประดูกแค่สี่ร้อยเมตร
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะสี่ประตูของตำรวจถูกแรงระเบิดจนตกลงไปอยู่ข้างทาง
แล้วก็มีจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่ล้มอยู่ที่ถนนอีกหนึ่งคัน
เชื่อว่าคันนี้คือของคนร้ายที่ใช้ประกอบระเบิดแล้วก็นำมาลอบจุดชนวนทำร้ายเจ้าหน้าที่
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ ตำรวจสพนาประดู่ในชุดนี้ รวมหกนายนะฮะ
นั่งกระบะมาสี่จักรยานยนต์ตามหลังอีกสองนายหนึ่งคันเนี่ยนะครับ
กลับมาจากการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายกำลังจะเข้าโรงพัก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเหลืออีกสี่ร้อยเมตรจะถึงโรงพัก
คนร้ายกดชนวนระเบิดที่มีน้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัมที่ประกอบไว้ในรถจักรยานยนต์จนเสียงดังสนั่น
แล้วรถกระบะคันหน้าก็ถูกแรงระเบิดตกลงไปอยู่ข้างทาง
อีกคันหนึ่งจักรยานยนต์ที่ตามหลังมาก็ล้มลงไปนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ต้องใช้ปืนยิงสกัดเข้าไปในป่าข้างทาง
เพื่อป้องกันคนร้ายที่อาจจะซุ่มอยู่นะครับก่อนจะเข้าเคลียร์พื้นที่
หลังจากเคลียร์พื้นที่แล้วก็กระจายกำลังกันปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่นะครับ
สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ นะฮะซึ่งคาดว่า
เพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายนะฮะยังจับไม่ได้นะครับ
คาดว่าฝีมือน่าจะเป็นพวกกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่เนี่ยแหละครับ
เพราะว่าการก่อเหตุในครั้งนี้ถือว่ารู้ความเคลื่อนไหวของตำรวจเป็นอย่างดี
เพราะรู้ว่าตำรวจเนี่ยออกไปแล้วกำลังจะกลับเข้ามา
เหลืออีกสี่ร้อยเมตรจะถึงสถานีตำรวจก็กดระเบิดเลย